วันนี้เราขอเริ่มกันที่คนดวงเฮงอย่างพี่นางสิริพรกันก่อนเลยดีกว่า
เมื่อวานนี้เราเพิ่งจะโชว์รถพี่นาง
เลขทะเบียนรถของพี่นางสิริพร
แล้วผลปรากฏว่าให้โชคจริงนะคุณ

ตรงเลยเลขท้ายสองตัว
เพราะมีหลายคนที่ยังตามต่ออีกงวดนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนตามป้ายทะเบียนเป็นป้ายแดง

นางก็เลยถ่ายรูปลงให้ดูอีกรอบนึง
เออและเจ้าของรถก็รับทรัพย์ต่ออีกนะคะคุณผู้ชม
พี่นางเนี่ยโพสต์ล่าสุดซื้อเลขทะเบียนตัวเองมาเป็นชุด
ไม่รู้งวดนี้รับทรัพย์ไปกี่แสน

ส่วนคนที่มอบเงินคืนให้กับรัฐบาลไปพัฒนาประเทศก็มีทั้งพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะ
ถูกมาแล้วสองงวดติดงวดนี้ขอพักก่อนนะจ๊ะ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเองดูจากลอตเตอรี่ที่โพสต์บอกแฟนเพลงเนี่ย

แต่ไม่รู้ว่าพี่แกจะมีแอบซ่อนเอาไว้อีกหรือเปล่า

แต่บอกเลยว่าคนที่ดวงมาแรงจริงในช่วงนี้นั้นน่าจะเป็นพี่นางสิริพรนะคะคุณผู้ชม
จนถึงตอนนี้เนี่ยพี่นางยังนับลอตเตอรี่ไม่หมดเลย

ต้องแล้วรถคันนี้เนี่ยข้างหลังของเราเนี่ยน่าจะได้มาฟรี

ถูกต้องค่ะ อะ ถูกมันหลักล้าน